คุณผู้ชมคะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลงวดหน้าแล้วนะคะคุณผู้ชม
พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยเจ้าพ่อเลขเด็ดก็ไม่พลาดที่จะไปหาเลขเด็ดเลขโดนมาฝากแฟนๆนะคะ
แต่กว่าจะได้เลขเด็ดบอกเลยว่างานนี้ไม่ง่าย
ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อไปดูภาพนี้โอ้โหอะไรเนี่ยถึงขั้นปีนต้นไม้

คือเรียกว่าต้องเสี่ยงชีวิตกันถึงเพียงนี้นะคุณนะ
ภาพนี้พี่มนต์สิทธิ์บอกว่าเพื่อจะได้เลขแต่ละตัวลำบากคักปีนหาเลขให้ก่อนเด้อพี่น้องรอแป๊บ
เขาก็บอกไว้แบบนี้รอแป๊บเดียวคุณผู้ชมมาดูกันค่ะ
เลขเด็ดในดวงใจรอบนี้ของพี่มนต์สิทธิ์มาแบบปึกใหญ่โอ้โห บอกเลยว่าใช้วิจารณญาณหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เยอะขนาดนี้ตามไหวกันหรือเปล่า
พี่มนต์สิทธิ์ย้ำอีกด้วยนะคุณว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ตามมาด้วยเลขเด็ดสามตัวสองตัวที่คัดมาแล้วให้เลือกกันเอาเองชอบตัวไหนก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเอานะคะ
แล้วในมือพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยคุณผู้ชมดูนะมีหนังสือเล่มหนึ่งพี่มนต์สิทธิ์บอกเอาไว้ว่าตั้งแต่มีหนังสือล้างหนี้มนมั่นใจพี่แกว่าไว้แบบนี้นะคะ
แต่จะมั่นใจได้หากอยากล้างหนี้การเสี่ยงโชคเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรนะคุณผู้ชมต้องทำมาหากินเท่านั้นแต่ก็เข้าใจแหละว่าเออนะนานๆทีบางคนอาจจะแบบไม่ได้ซื้อถี่ซื้อบ่อยอาจจะอยากแบบอุดหนุนรัฐบาลนิดๆหน่อยๆเอาแบบพอหอมปากหอมคอไม่ได้ทำให้ตัวเองหรือว่าคนรอบข้างเดือดร้อนอันนี้โอเคไม่เป็นไรนะคะ
ก็ต้องนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอกันดีกว่านะ คะ จะ ซื้อเลขก็ต้องมีสติกันด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องทำงานใช้สตางค์ซื้อมาด้วย ใช่ ค่ะ